ดูเรื่องรักเรื่องของคนในวงการบันเทิงบ้างดีกว่านะคะ
คู่ก็เลิกกันด้วยดีบางคู่ก็เลิกกันด้วยไม่ดีนะคะ

ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าทั้งคู่เลิกลากัน
จบความสัมพันธ์รักเจ็ดปีลงแต่ก็ยังไม่มีใครออกมาพูดถึงสาเหตุนะ
จากปากเลยสักครั้งล่าสุดหลายคนก็คงเห็นกันแวบแล้วอะนะ
โฟค่ะก็หยิบประเด็นที่หลายคนคล่องใจเหลือเกิน
มาตอบผ่านช่องยูทูปของตัวเธอเองนั่นแหละตอบแบบหมดเปลือกเลยนะคะ
ทำเอาสาวโฟเนี่ยมีช่วงช็อตเสียน้ำตาด้วยเผยถึง สาเหตุว่ารักครั้งนี้ไปต่อไม่ได้ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเป้าหมายในชีวิตมันต่างกันแต่ว่ายืนยันว่าทั้งคู่จบกันด้วยดีนะคะ
โอกาสคืนดีอะ ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะมีอันที่พูดตรงๆเลยนะคิดว่า คิดว่าอาจจะมี
ก็ยังรักยังเป็นห่วงอยู่ตลอด แต่ว่าพอเหมือนโบตัดสินใจไปแล้วว่า
เลิกอะไรอย่างเงี้ยคุยกันว่าเราจะเลิกกัน แล้วโฟก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองก่อน
แล้วก็ให้เขาใช้เวลาอยู่กับตัวเองคบมาเจ็ดปีนะไม่ใช่เจ็ดเดือนอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่
ง่ายมากอะ อืมเนาะ ค่ะ ใช่ คุณผู้ชม เจ็ด ปีเป็นเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะ
แมวพอคืนได้แต่ความรู้สึกดี
สปอร์ตบาร์แล้วก็เดรสกับส้นสูงอะไม่คืนนะจ๊ะ
ตอนแรกดูโฟก็เศร้าอยู่

ปล่อยให้ระยะเวลามันได้ทำใจนะทั้งคู่